สลับมาดูเรื่องของการกินเผ็ดหน่อย

ไม่ได้ทำ เอาทำไมตีน้อง เออ

ชอบกินเผ็ดใส่พริกเยอะกินให้มันหมดด้วย ไม่ใช่เหลือค้างชามไว้เยอะ
เหลือแค่ไหนกันเชียวแหม
คือสาวหล่อคนหนึ่งไปกินไงแล้วก็เทพริกป่นเยอะ
ก็ชอบกินเผ็ดอะแต่พอกินไม่หมดนี่สิ
แม่ค้าเห็นนี่ซื้อพริกมา หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยกระสอบแล้ว หนึ่งพันห้าร้อย นะ
คิดละห้าร้อยเนี่ย จ่ายไม่ได้บอกจะจ่ายไม่ใช่เหรอ โอ้โห

มีพวกของแม่ค้าเข้ามารุมกระทืบฮะ
นี่เป็นแม่ค้าเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวแห่งหนึ่งในจังหวัดพยาวครับ
โวยใส่ลูกค้าสาวหล่อจับใจความก็คือ
อย่างที่บอกไปไม่พอใจที่ฝ่ายใส่พริกเยอะเกินแล้วกินไม่หมด

จังหวะนั้นชายอีกคนซึ่งเป็นเพื่อนของสาวหล่อ

แต่โดนชายอีกกลุ่มหนึ่งบุกเข้าไปต่อยทำร้ายจนบาดเจ็บครับ
เหตุการณ์นี้ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา
นักข่าวเลยลงพื้นที่ไปเจอกับ ผู้ชาย คนที่ คนเสื้อเหลืองนี่ไม่ใช่ลูกค้าใช่ไหม
คนนี้เป็นเพื่อนกับสาวหล่อครับ
คนนี้ชื่อคุณเดชาเล่าให้ฟังวันเกิดเหตุเนี่ยนะ
ผมไปกินก๋วยเตี๋ยว กับเพื่อนสาวหล่อและคนอื่นๆรวมแล้วห้าคน ค่ะ
เพื่อนผมที่เป็นสาวหล่อเนี่ยเขาชอบกินเผ็ดก็เลยเทไปเยอะหน่อย
ครึ่งแก้ว ครึ่งแก้วพริกป่น แก้วเครื่องปรุง
แต่เคยเห็นคนกินอย่างนั้นนะ เออเคยเห็นคนกินนะ ใช่
จนทางร้านมาเห็นว่า เส้นก๋วยเตี๋ยวหมด
แต่เหลือซุปแล้วก็พริกติดชาม

เพราะคิดว่าสาวหล่อคนนั้นเฮ้ยเทเล่นเหรอ

เพื่อนผมก็เลยตอบกลับไปว่าจะให้เลียถ้วยด้วย เลยไหม เออเออโอ้โห

ตัวผู้ชายเขาก็เลยเห็นท่าไม่ดีเลย

ปรากฏว่าลูกเจ้าของร้านกับพวกก็เลยมารุมทำร้าย
ครับฟังนายเดชาหน่อยครับ
คนเจ็บเนี่ย
กินแค่ชามเดียว แต่เจ้า กินเส้นกินอะไรหมดแล้วเหลือแค่น้ำซุป อืมเหลือแค่น้ำซุป แล้วเราก็ใส่เพิ่มไปอีก ยังครับ คือแม่ค้ามาบังคับให้กินน้ำซุปให้หมด ก็พูดแบบตามภาษา
รื่องนี้เนี่ยเกี่ยวกับพริกหรือเกี่ยวกับการพูดจา เออมันเรื่องของการเหลือพริก
เยอะหรือเปล่าหรือว่าประโยคที่ว่าจะให้เลีย
ช่วยด้วยไหมเนี่ย ทำให้อีกฝ่ายเนี่ยไม่พอใจคุณผู้ชมลอง
ลองพิจารณาดูแต่ ฝั่งคนเจ็บเนี่ยบอกว่า ก็ โดนโวยไงโดนเขาก็โวยที่มา ค่ะ
เก็บค่าพริกเพิ่มห้าร้อยบาทเพื่อนผมเนี่ยที่เป็นสาวหล่อเนี่ยก็

ที่ร้อยบาทแต่ผมเองโดนต่อยไปแล้วไงพี่

มาที่ร้านเมามาเลยพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
แล้วสาวหล่อเทพริกแล้วกินไม่หมดไง

ตอนนั้นพวกผมก็เข้าใจว่าคนเจ็บจะมาทำร้ายแม่ผม
ซึ่งเป็นแม่ค้าผมก็เลยจะไปช่วยแม่

ฝ่ายคนเจ็บแจ้งดำเนินคดีฐานทำร้ายร่างกาย
เรียกค่าเสียหายสองหมื่นบาท
แต่ร้านก๋วยเตี๋ยวยินดีจ่ายแค่ สองพัน ก็เลยยังตกลงกันไม่ได้ ค่ะ
ถ้าเป็นแบบนี้เดี๋ยวต้องว่ากันไปตามกฎหมาย
แต่กลายเป็นว่าไอ้ค่าพริกที่เก็บเพิ่มห้าร้อยเนี่ย ก็ตกลงกันได้ที่ร้อยบาท ห้าร้อยอะเออ
แต่ฝั่งร้านค้าโดนเรียกค่าเสียหาย สองหมื่น บาทนะที่ไปรุมตืบลูกค้าเขา เออ